มาดูเรื่องน่ารักของบ้านพี่กบสุวนันกันหน่อยนะคะ

เอามาให้ดูย้อนหลังแล้วกันนะคะ
เงินที่ได้จากการถูกรางวัลเนี่ย

พร้อมกับบอกว่าพี่บลุ๊กคุณสามีเนี่ยถูกรางวัลสามตัวหน้าห้าใบค่ะ

ก็เลยตั้งใจว่าจะเอาเงินจำนวนนี้ไปแบ่งให้กับคนอื่นที่กำลังลำบากกันอยู่ในตอนนี้นะ
กบเขาบอกว่าจะเฉลี่ยเป็นห้าร้อยบาทให้กับสี่ครอบครัวคุณผู้ชม
แล้วพี่กบบอกว่าเงินที่มอบให้เนี่ยเอาจริงคือมันก็ไม่ได้มากมายอะไร
แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นค่าอยู่ค่ากินได้นิดหน่อยก็แล้วกันนะคะ
พอประกาศไปแบบนี้ผ่านโซเชียลคุณผู้ชมแน่นอนคนไทยใจดีค่ะ
มีคนหลายคนมาสมทบกันเยอะเลย
อย่างที่พี่กบบอกไปตอนแรกกะจะให้สี่สิบครอบครัว
กลายเป็นว่าเพิ่มมาหนึ่งร้อยห้าครอบครัวคุณผู้ชมนะคะ

แล้วพี่กบบอกว่าใครที่ยากลำบากยังไงนะครับ
ก็ไปคอมเมนต์แชร์ลงในอินสตราแกรมของพี่กบได้
เดี๋ยวพี่กบจะให้ทีมงานตัวเองช่วยกันพิจารณา
แล้วก็ติดต่อกลับไปนะคุณผู้ชมดีมากเลยนะฮะ
ส่วนคนนี้ค่ะพี่เขาทรายกันแล็กซี่ค่ะอดีตนักมวยแชมป์โลก
ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนกันทำโครงการข้าวกล่องแชมป์โลกค่ะ
เอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่าง
เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับทีมแพทย์นะคะ
ที่เป็นด่านหน้าในการรักษาผู้ป่วยเลย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยพี่เขาทรายเขาเริ่มแจก
ตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมมาแล้วคุณผู้ชม

จนกระทั่งว่าเกิดระบาดอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ
แต่ว่าเขายังไม่หยุดนะยังทำต่อเรื่อยค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะทำไปจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะคะ
พร้อมกันนั้นยังรวบรวมเงินจากอดีตนักกีฬา

พี่ไก่ปวีนาทองสุกจำกันได้ไหม
ตนักกีฬายกน้ำหนักโอลิมปิกนะคุณผู้ชม

พี่ไก่ซื้อน้ำดื่มมาร่วมบริจาคด้วยค่ะ
ก็จะแจกจ่ายกันไปเกือบยี่สิบโรงพยาบาลแล้วนะ
เดี๋ยววันที่สิบกรกฎาคมเนี่ยเห็นว่าจะไปมอบกันต่อ
พี่แจ๊คที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ

หน่วยแพทย์และพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่
ตรงนี้มีศูนย์ฉีดวัคซีนอยู่ด้วยนะครับ
โอ้โหยกนิ้วให้เลยพี่ค่ะให้เลยสุดยอดทุกคน สุดยอดมากนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่แบบยังเห็นกันตอนนี้เนาะตอนที่ทุกอย่างแบบนี้